คุณผู้ชมต่อเนื่องกันเลยดีกว่านะคะมาฟังเพลงเพราะดีกว่านะคะ
เมื่อวานเป็นคอนเสิร์ตที่รวบรวมศิลปินลูกทุ่ง
เลยค่ะโดยนำทีมโดยพี่สุชาตินะคะ
แล้วก็พี่เท่อุเทนรวมไปถึงคุณตั๊กกะแตนชนระดาค่ะ
พี่เท่อุเทนเนี่ยปกติเขาร้องเพลงลูกกรุง
คราวนี้มาร้องเพลงลูกทุ่งนะคะคุณผู้ชมเพราะมากจริงไปฟังหน่อยค่ะ

นะคะนี่ก็คือเพลงไก่จ๋าแล้วก็บอกรักฝากใจค่ะ
ที่พี่เท่ร้องได้เพราะจับใจสไตล์ลูกทุ่งจริง

แต่ว่าครั้งนี้ค่ะเขามาร้องเพลงลูกทุ่งนะคะ

ซึ่งครั้งนี้นะคะเราก็ได้เจอตั๊กกะแตนชนระดาค่ะมาร่วมงานด้วย

ไปว่าเขาเพิ่งพาเพื่อนแล้วก็น้องนะคะ
ที่อยู่แบบค่ายเดียวกันเนี่ยค่ะไปแบบฉลองหน่อยพักผ่อนนะคะ
เรียกว่าไปทะเลใต้เนี่ยค่ะเหมาเครื่องบินไปเลยค่ะ
กลับมาแล้วนะคะแล้วก็เตรียมชาร์จแบตแล้วก็ลุยงานเต็มที่เลยค่ะ
ส่วนชายหนุ่มนะคะที่เห็นควงกันโพสต์หวานริมทะเล
แล้วก็เราเคยนำเสนอข่าวไปแล้วภาพนี้แหละค่ะ

ก็ล่าสุดนะคะยอมเฉลยกับบันเทิงไทยรัฐแล้วนะคะ
ว่าเขาคนนี้นะคะก็เป็นหนุ่มภูมิกับรุ่นน้องชื่อพี่โบ้ชื่อน้องโบ้นะคะ

แล้วก็ถ่ายทำมิวสิกวิดีโอให้แตนเนี่ยหลากหลายเพลง เยอะมาก
ไงง่องบงงึดจักเม็ดนี่เขาหมดเลยนะ
เขาร้องเพลงทับทิมกรอบที่ดังในติ๊กต๊อกมากเลยนะ
ใช่แล้วคราวนี้ เขาก็ไปได้เพลงนี้มา
แล้วแตนบังเอิญไปเห็นว่าเขาได้เพลงนี้มา
แล้วแตนก็บอกว่าเฮ้ยอยากร้องเพลงนี้มั่งอะฉันฉันขอเพลงนี้ได้ไหม

ใช่แต่จริงก็คือเพื่อนกัน
ที่บอกว่าคนละหมัดเนี่ยคือร้องเพลงแรกกัน

ใน TikTok เนี่ยค่ะแล้วก็ทั้งคู่ร่วมงานกันบ่อยแต่ว่าปกติเนี่ยเราไม่ค่อยเห็นตั๊กแตนแบบชุดแบบบิกินี่แบบนี้ชุดว่ายน้